คุณผู้ชมคะอันนี้เมื่อกี้เด็กเล็กใช่ไหม
นี่น้องหกขวบวันเกิดครบหกขวบพอดี
แต่สถานที่ที่เป่าเค้กคือหน้าโรงศพของพ่อ
ตรงกับวันเผาของพ่อค่ะบีบหัวใจเหลือเกินค่ะ
Happy birthday to you. เอาตบมือนะ Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อธิษฐานให้ลูกให้พ่อไปขึ้นสวรรค์นะลูกขอให้พ่อไปขึ้นสวรรค์ให้ออโต้สุขภาพแข็ง

วันเกิดที่เสียงสั่นเหลือเกินนะคะ

แต่ว่ามันไม่ได้ลดความโศกเศร้าได้เลยนะคะ
แม่ของน้องร้องไห้เอามือเช็ดน้ำตา
คุณแม่เบนค่ะคุณแม่สาวิตรีเนี่ยนะคะ
เอาคลิปนี้มาโพสต์ช่วยกันร้องเพลง
วันเกิดให้กับลูกชายน้องออโต้วัยหกขวบ
แล้วตรงกับวันเผาสามี
สามีก็คือพ่อของน้องออโต้นั่นแหละค่ะ
พ่อทรงยศเจริญไทยอายุสามสิบห้าปีนะคะ

วันคล้ายวันเกิดออโต้ตรงกับวันเผาพ่อ
ชาวเน็ตหลายคนค่ะที่ดูคลิปนี้แล้วจุกนะน้ำตาคลอเลย
ดูสิน้องออโต้ต้องเสียพ่อไปตั้งแต่หกขวบ

ให้แข็งแกร่งให้ผ่านเรื่องเสียใจนี้ไปได้โดยเร็วนะคะ

รถมอเตอร์ไซค์ตัวคุณพ่อพลัดตกลงไปในฝ่าย
จมน้ำเสียชีวิตเมื่อวันเสาร์ที่สิบแปดมิถุนาที่ผ่านมานะคะ
แล้วเนี่ยงานวันเกิดของน้องกับวันเผาพ่อคือวันเดียวกัน